ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดดังเมืองน่านจำได้ไหม

แล้วหลังจากนั้นก็มีผู้ปกครองอีกหลายคนเลยออกมาร้องเรียน

หนีจนล่าสุดตำรวจไปจับได้

และไปโรงแรมในกรุงเทพมหานครด้วยครับ

กลางกรุงเทพไหมล่ะถนนราชดำเนิน
หลังสืบทราบว่าพระมหาอภิวัลอายุสี่สิบเอ็ดปี
ตอนนี้เป็นผู้ต้องหาตามหมายจับแล้วนะ

ซึ่งเมื่อพระมหาพิวัลเปิดประตูออกมา
ตำรวจก็อ่านหมายจับให้ฟังต่อหน้า

พเมืองน่านนะครับเพื่อดำเนินคดี
ข้อหากระทำชำราวเด็กอายุยังไม่เกินสิบห้าปี
และกระทำอนาจารย์กับเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปี
คือมีผู้ปกครองต้นเรื่องนะต้นเรื่อง

บวชเรียนอยู่ที่วัดดังที่จังหวัดน่าน
มาเปิดโปรงพฤติกรรมว่าพระมหาอภิวัลเนี่ย
นะครับซึ่งเป็นผู้ช่วยท่านเจ้าวาดตอนนั้นน่ะนะ
ล่วงละเมิดทางเพศลูกศิษย์นะครับ
อยู่นานสองปีเป็นสามเณรลูกศิษย์
นะครับแล้วขู่ว่าถ้าขัดขืน

เรื่องนี้ถูกเผยแพร่ไปตามสื่อต่าง

ก็เป็นสามเณรที่อยู่วัดเดียวกันนั่นแหละ
ก็ถูกผู้ต้องหารายนี้ล่วงละเมิดเช่นเดียวกัน
ซึ่งผู้ปกครองก็ไปแจ้งความเป็นผู้เสียหายเพิ่มนะ
พาเด็กไปเป็นผู้เสียหายเพิ่มที่สพเมืองน่าน
หลังจากนั้นตำรวจสพเมืองน่านรวบรวมหลักฐานขอสารออกหมายจับ
แต่ผู้ช่วยเจ้าอาวาสไหวตัวฮะ

ท่านมาซ่อนตัวอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
ก็เลยนำกำลังเข้ามาจับกลุ่มแบบนี้
ผู้ต้องหารับสารภาพครับว่าล่วงละเมิดสามเณรจริงฮะ
แต่แต่อะไรครับท่าน
ท่านบอกท่านแค่จับและจูบเท่านั้น
และแค่อยากให้สังคมรู้ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องของท่าน

นอกจากนี้เนี่ยตำรวจตรวจสอบโทรศัพท์มือถือของผู้ต้องหานะครับ
พบว่าสมัครเป็นสมาชิกกลุ่มลับครับ

กลุ่มลับนั้นมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอในแบบชายรักชายด้วยครับ